ช่วงนี้มาดูภาพน่ารักกันหน่อยนะครับ
เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกมาจากสื่อของจีน
เป็นภาพที่มีเด็กทารกนะคะ
เด็กที่อายุสองขวบกับหนึ่งขวบ

ในขณะที่แม่หลับอยู่นะคะ
ภาพเป็นอย่างไรนะคะไปชมกันก่อนค่ะ
นี่คือภาพของสามพี่น้องชาวจีนนะคะ
ที่พากันออกมาเดินเล่นบนถนนสายเล็กในเมืองเจี้ยนเต๋อนะคะ
อยู่ในมณฑลเจอร์เจียงของจีนค่ะ
ตำรวจได้พบเด็ก ทั้งสาม คนนี้ โดย บังเอิญ 不喝奶奶没有糖糖， 对不对？
ระหว่างที่กำลังรับประทานอาหารเช้าเมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกา
ตามเวลาท้องถิ่นของเมื่อวานนี้เองค่ะ

เด็กคนโตสุดนี่เป็นเด็กหญิงอายุสองขวบ

และแฝดชายหญิงอายุหนึ่งขวบรวมกันเป็นสามคนนะคะ

กำลังเดินถืออมยิ้มที่ได้มาจากเจ้าของร้านขายของในย่านนั้น
เพราะว่าเอ็นดูในความน่ารักน่าชังค่ะ
น่ารักนะคะเป็นภาพที่เด็กสามคนนี้ชวนกันออกไปเดินเล่น
ตำรวจเห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เดินมาเองโดยไม่มีผู้ปกครองมาด้วย
ก็เลยพาเด็กไปยังสถานีตำรวจ
และหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ประสานเพื่อที่จะติดตามตามหาผู้ที่เป็นผู้ปกครองของเด็ก
ได้มีหญิงคนหนึ่งค่ะเดินมาเดินทางมารับเด็กกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย
แม่ของเด็กทั้งสามคนบอกว่าเด็กทั้งสามคนเดินออกมาจากบ้านเอง
เพราะว่าพ่อของเด็กลืมล็อกประตูบ้านตอนออกไปทำงานค่ะ
และขณะนั้นผู้ที่เป็นแม่ก็กำลังนอนหลับอยู่ด้วย
ชาวเน็ตเขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นแก๊งพระอ้อม

ยังใส่ผ้าอ้อมอยู่เลยแหมพากันหนีแม่ก็ไปเที่ยวซะแล้วนะฮะ

หนึ่งขวบสองขวบนี่รู้ภาษาแล้วนะครับเดินออกจากบ้านได้ด้วยนะครับ